คุณผู้ชมคะพูดถึงประตูรั้วเหล็ก ยาวหนัก ครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลายเป็นเหตุสลดเลยนะคะ
เพราะว่าประตูรั้วนี้ดูสิมันล้มลงมา
แล้วล้มทับร่างของรปภ เนี่ยเหตุการณ์นี้รปภเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ
ตอนตีสี่น่ะมีคนไปเจอว่าอ้าวรปภถูกประตูรั้วที่เป็นประตูรั้วของสนามฟุตบอลเนี่ย
ล้มทับแบบนี้แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจก็มาตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะประมาณเกือบตีห้า
ตำรวจสนโคครามได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุคนเสียชีวิตเพราะว่าถูกประตูรั้วเนี่ยล้มทับ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงทางเข้าสนามฟุตบอลแถวถนนรัชดารามอินทาเขตบึงกลุ่ม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบค่ะพร้อมกับร่วมกับตันยูด้วย
โอ้โหตอนไปถึงเนี่ยทางเข้าสนามฟุตบอลนี้ซึ่งศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือนายจักรวาลกันทำบุญอายุห้าสิบเอ็ดปีถูกประตูรั้วเหล็กแบบนี้
มันเป็นแบบเลื่อนนะยาวห้าเมตรสูงประมาณสักเมตรครึ่ง
หนาของเหล็กคุณผู้ชมดูสิหนาประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว
แล้วมันหนักมากค่ะหนักเป็นร้อยกิโลเลยนะ
ล้มมาคือหลุดออกมาจากรางแล้วก็ล้มทับรอปภ.
ช่วงที่มันเป็นขอบรั้วค่ะกดทับที่หน้าผากของผู้ตาย
หน้าด้านขวายุบนะคะมีเลือดไหลอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ขาซ้ายหักซึ่งรอปภคนนี้เนี่ยเพิ่งจะมาทำงานที่สนามฟุตบอลนี้
ได้ไม่ถึงครึ่งปีเลยนะคะแล้วก็จากการสอบถามคนดูแลสนามฟุตบอล
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าที่มา มา เตะบอลในนี้เขาก็ออกไปจากสนาม
ซึ่งจังหวะนั้นรอปภคนนี้ค่ะคงจะเดินไปปิดประตูรั้ว
แล้วล้อประตูมันหลุดออกจากราง
ประตูรั้วมันก็เลยล้มทับร่างจนเสียชีวิต
แต่ก็ไม่มีใครเห็นจนมารู้ตอนตีสี่ค่ะ

แล้วรอปภคนนี้เพิ่งเข้ามาทำงาน
เป็นพนักงานดูแลความปลอดภัยที่สนามฟุตบอลแห่งนี้ได้ห้าเดือนเท่านั้นนะคะ
ตำรวจก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แล้วก็ต้องเชิญคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ไปสอบปากคำเพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ส่วนร่างของผู้ตายทางมูลนิธิร่วมกับตันยูก็ส่งพิสูจน์

ติดต่อญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะ
ว่าประตูรั้วเหล็กคือมันเตี้ยไม่ค่อยสูงมากนักนะครับ
แต่ทำไมพอล้มทับมาทับจนเสียชีวิตเลือดเยอะขนาดนั้น

น้ำหนักแหละครับเพราะประตูรั้วมันยาวตั้งห้าเมตรนะครับ
ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพประตูรั้วเหล็กที่บ้านท่านด้วยนะ

เรื่องรางเรื่องอะไรมันตกรางอะไรหรือเปล่าด้วยนะฮะ
หมั่นเช็คนะคะให้อุปกรณ์มันพร้อมใช้งานตลอดด้วย